มาดูที่ริมถนนสายแม่สอดอุ้มผางจังหวัดตากอะค่ะ
ริมถนนเส้นนี้จะมีต้นศักดิ์ต้นใหญ่มากเลยนะอยู่ต้นเดียว
ปกติก็จะมีเสาไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยมีต้นศักดิ์ต้นนี้
และชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นต้นศักดิ์อาถรรพ์เขาเรียกว่าเป็นต้นศักดิ์กินคนด้วยซ้ำค่ะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งไปชนต้นศักดิ์ต้นนี้ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายแล้วล่าสุดก็มีอีกแล้ว
ครั้งนี้รถที่พุ่งไปชนเขาก็เสียชีวิตนะคะแต่ประเด็นก็คือ
ต้นศักดิ์ที่ถูกชนโอ้โห ถูกถอนรากถอนโคนออกมาเลยอะ
งัดขึ้นมาเลยใช่ไหม ใช่คือก่อนหน้านี้คนก็รู้ว่าเอออาถรรพ์นะ
แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปตัดต้นศักดิ์เขาก็กลัวเหมือนกัน
สุดท้ายเนี่ยค่ะมาเกิดเหตุการณ์นี้รถกระบะสีเทาดำนะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าสามหกหกหกตากสภาพก็คือ
ตอนแรกดูเหมือนจะขาดสองท่อนแต่ไม่ได้ขาดนะคะ
ต้นศักดิ์เสียบอยู่กลางรถระหว่างแคปกับท้ายกระบะค่ะ
เหมือนรถโอบล้อมต้นไม้เอาไว้ครับ
ชิ้นส่วนรถก็กระเด็นเต็มเลยนะคะ อืม ในรถพบศพ
นายสุภโชคเชิดสวรรค์อายุยี่สิบหกปี
อยู่บ้านเลขที่หกทับสามสิบสี่หมู่เก้าอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เสียชีวิตในสภาพคอหักค่ะก่อนถึงต้นศักดิ์ประมาณสิบเมตร
มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดง
ทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่สี่หกแปดห้าตาก
คว่ำอยู่กลางถนนมีนายกองคำเมามูลอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นนะคะ
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
รถจักรยานยนต์ของนายกองคำเนี่ยค่ะขี่อยู่กลางถนน
กำลังจะเลี้ยวเข้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร
การเกษตรอยู่ฝั่งขวา แล้วนายกองคำก็เปลี่ยนใจ
หักรถกลับมาทางซ้าย หลบกระบะคันที่ตามมาด้านหลัง ครับ
กระบะก็พยายามจะหักหลบรถจักรยานยนต์แต่หลบไม่พ้นอืม
จังหวะที่หลบกันไปหลบกันมา ก็เลยมีการเฉียวกันนะคะ
รถกระบะเสียหลักหมุนไปฟาดใส่ต้นศักดิ์ข้างทาง ก็เลยอย่างที่เห็นสภาพรถ
ก็คือคล้ายกับรถขาดสองท่อนแต่ไม่ใช่คือเหมือนกับหักไปล้อมนี่อย่าง
ล้อมต้นไม้เอาไว้ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหเหมือนกับเป็นการ
ปิดตำนานต้นศักดิ์อาถรรพ์ต้นนี้เลย

นานแล้วปิดตำนานแล้ว ศพสุดท้ายเนาะ ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่มันมาไง หมอออกจากบ้านมาครับแล้วก็ แล้วหมอจะข้ามมาธกสครับหมอพอถึงเส้นเหลืองแล้ว แล้วหมอนี่ตกอยู่เส้นกลางพูดแล้วหมอหกมาข้างพี่ ออกในซอยใช่ค่ะ อ๋อ คนเจ็บวิ่งมาเอง วิ่งมา
ศูนย์มาทางนี้ ต้นนี้คือต้นสุดท้ายจริงๆฮะ ใครมาก็ชนตรงนี้นะ รถยนต์ก็เสียหลักแมน หมดแล้วครับ
ตอนนี้ รถมงนี่กะเขาก็มา วันนั้นกับรถมงตรงนี้
นะครับ เนี่ย ต้นสุดท้าย
คือต้นศักดิ์ต้นนี้ค่ะมีอยู่ต้นเดียวเลยตั้งเด่นอยู่ริมถนนเลยนะคะ
ข้างทางก็จะมีแต่เสาไฟครับแล้วก็มันแปลกอะค่ะ
ชาวบ้านบอกแปลกจริงมีอุบัติเหตุชนต้นศักดิ์ต้นนี้ไม่เว้นแต่ละวัน
มีคนเจ็บมีคนตาย นี่เป็นภาพคดีเก่านะฮะ
จะเห็นว่าพอชนไปต้นศักดิ์ยังอยู่ ใช่ค่ะเขาก็ลือกันว่าเป็นต้นศักดิ์อาถรรพ์ ครับ
เป็นต้นศักดิ์กินคนแต่วันนี้ต้นศักดิ์ต้นนี้ถูกชนจนถอนรากถอนโคนออกมาแล้วนะคะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าก็ไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอีก
นายสุประโชคผู้เสียชีวิตเป็นนุ่มมงค์ทำไร่ปลูกผักอยู่บนดอยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุคือนำรถไปตั้งศูนย์ล้อในเมืองแม่สอด
แล้วก็กำลังจะกลับแต่เคราะห์ร้ายประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตซะก่อนนะคะ ครับ